ทีมชาติไทยในชุดอาเซียนคลับนะครับก็กลับมาฝึกซ้อมกันอีกครั้งแล้วครับ
ก่อนหน้านี้ปล่อยพักไปสองวันนะครับซึ่งลูกทีมของมิรวรรณรายวัชนั้นก็
กลับมารวมตัวกันอีกครั้งแบบสมบูรณ์แบบนะครับ
พฤศจิกายนถึงสิบห้าธันวาคม
หลังจากที่เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานั้นปล่อยพักกันนะครับ
ทุกคนก็กลับมาเตรียมร่างกายแล้วก็
พร้อมสู้อีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อการลุ้นแชมป์สมัยที่หก

นักเตะแล้วก็สตาร์ฟโค้ชก็ได้ร่วมกันยืนไว้อาลัยครับ
ต่อการจากไปของคุณวิชัยศรีวัฒนประภานะครับประธานสโมสรเลสเตอร์
ได้เข้ามาสมทบส่วนผู้เล่นที่เหลือจากเชียงรายแล้วก็
บีจีนั้นจะตามเข้ามาซ้อมนะครับในวันนี้ต่อไป
เจอกับทางตีมอลวันที่เก้าแล้วก็สิบเจ็ดพฤศจิกายนจะพบกับอินโดนีเซีย
จากนั้นจะไปเยือนฟิลิปปินส์ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนแล้วกลับมาเล่นในบ้านวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน
ก็ถือว่าเราได้ประโยชน์มากจากการที่ตีบอลนั้นขอเปลี่ยนโปรแกรมมาให้เราเล่นเป็นทีมเย่าแทนนะครับ
ดังนั้นก็ได้เล่นในบ้านถึงสามนัดด้วยกันครับ
ส่วนทีม สิบเก้า ปีครับกุญซืออย่างอิสระศรีทโรครับหัวหน้าผู้ฝึกสอน
หลังจากพาทีมเดินทางกลับมาจากศึกชิงแชมป์เอเชียที่อินโดนีเซีย
ก็ได้ประกาศลาออกจากการคุมทีมชุดนี้เพื่อรับผิดชอบต่อผลงานของทีมที่ไม่สามารถผ่านเข้าไปชิงแชมป์โลกได้นะครับ
หลังจากตกรอบแปดทีมด้วยการแพ้กาต้าสามต่อเจ็ดในช่วงต่อเวลาพิเศษนะครับ
ในช่วงที่แข่งขัน เก้าสิบ นาทีในเสมอ สามต่อสาม โดยไทยนั้นขึ้นนำนะครับ
ในช่วงเหลือไม่ถึงสิบนาทีเนี่ยสามต่อสองแต่ว่ารักษาสกอร์เอาไว้ไม่ได้ครับ